การลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาอย่างผิดกฎหมายหน่อย
นะฮะค่ะหลากหลายกลวิธีนะครับล่าสุดตำรวจทางหลวงที่
อายุทยาไล่ล่ากระบะคันหนึ่งซึ่งขับหนีตำรวจเนี่ย
ไกลสิบกว่ากิโลเมตรนะฮะ พอไปจับได้ไล่ทันเนี่ยอืม
แรงงานต่างด้าวอัดแน่นอยู่ในรถสิบคนได้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ ขับหนีนะสุดท้าย ไล่ทันนะครับ คือหลังกระบะก็
ดูไม่มีอะไรหรอก ใช่ค่ะแต่ในรถคือแน่นมาก
คือในในแคปของกระบะเนี่ยอย่างมากก็ สี่ห้าคนนี่ก็แน่นแล้วนะ นี่อัดเข้ามานี่เป็นสิบนะครับทุกผู้ชมครับตำรวจทางหลวงพระนครศรีอยุธยานะครับไล่ล่ารถกระบะสีขาวคันนี้นะครับ บนทางหลวงเส้นสามสี่เจ็ดบางปะอินนะฮะ ทีแรกไม่ยอมจอดนะฮะ ก็แน่นแล้วค่ะ
จนไปถึงพื้นที่ตะมนต์บางกระสั้นในอำเภอบางปะอินนะฮะ

เปิดประตูเข้ามาเนี่ยนี่ฮะ โอ้โหดูสิสองคนข้างหน้าแล้วในแคปนี่ อืม
รวมแล้วเนี่ยสิบคน เป็นแรงงานชาวเมียนมาทั้งหมดนะครับ ค่ะ
ชายเก้าหญิงหนึ่งนะฮะ รวมคนขับข้างล่างด้วยที่ล็อกตัวไว้แล้วเนี่ย
เป็นสิบเอ็ดคน ไม่มีเอกสารเข้าเมืองเลยนะฮะ
สิบคนบนรถนี่นะครับหน้าตาก็ตื่นตกใจหมดเลยนะ
คือมุมหนึ่งก็น่าเห็นใจเขานะ แต่ ว่าในทางกฎหมายก็ถือว่าเข้ามาอย่างไม่ถูกต้อง ค่ะ
เพราะเขาเองเขาก็รู้นั่นแหละว่าลักลอบเข้าเมืองเข้ามาเสียเงินเสียทองเข้ามา
สุดท้ายก็ต้องถูกจับนะฮะถูกส่งกลับนะครับ
คนขับรถเป็นคนไทยนะฮะชื่อกิตติศักดิ์ บอกว่ามี ชายไทยคนหนึ่งชื่อช่า
เขาบอกเขาไม่รู้ชื่อนามสกุลจริง โทรมาหาเขาแล้วก็จ้างให้รับแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา
สิบคนนี้เนี่ยจากอำเภอเมืองจังหวัดตาก ให้พาไปส่งที่อำเภอบางปะอินเนี่ยแหละนะ
มีปลายทางอยู่ที่พื้นที่แห่งหนึ่ง ได้ค่าจ้างเที่ยวละหมื่นห้า
ซึ่งครั้งเนี้ยสิบคนนี้เนี่ยนี่คือเที่ยวที่สอง
ก็ขับมาเรื่อยจากตากลงมากำแพงเพชรนครสวรรค์
อุทัยธานีชัยนาฏสุพรรณอ่างทอง เข้าอายุทยา
นี่จะถึงพื้นที่จุดเป้าหมายแล้วมาถึงบางปะอินแล้ว
เจอรถเจ้าหน้าที่ซะก่อน ก็พยายามหลบหนีนะฮะ
ขับหนีแต่สุดท้ายก็ถูกจับจนได้นะครับ ส่วนแรงงานชาวเมียนมาทั้งหมดบอกว่า
ลักลอบเข้ามาทางช่องทางทางธรรมชาติก่อน เพื่อมาหาในหน้าที่แม่สอดจังหวัดตาก
เสียเงินให้กับนายหน้าคนละหมื่นแปดถึงสองหมื่นห้า
เพื่อให้พาเข้ามาทำงานในพื้นที่ด้านในของประเทศไทย ค่ะ